มีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งนะคะเขาส่งเรื่องร้องเรียนไปที่เพจ
เครือสหพัฒน์แหลมชะบังบอกว่าช่วยแชร์ภาพให้หน่อย ครับ
เป็นภาพแม่ค้าของชายหาดบางแสน
เขาบอกว่าแม่ค้าคนนี้ทำตัวแบบกลางมาก
เหมือนเป็นโอ้โหมาเฟียเลยบอกกับนักท่องเที่ยวว่าตัวเองเป็นเจ้าของหาดนะ
เป็นเจ้าของที่จอดรถนะบอกตรงนี้จอดได้ตรงนั้นจอดไม่ได้
ลักษณะแบบนี้จนนักท่องเที่ยวบอกว่าเห็นแบบนี้แล้ว
ไม่อยากจะไปเที่ยวเลยเราก็เสียเงินไปเที่ยวนะ
เจอแม่ค้าแบบนี้โอ้โหหมดใจแล้วก็โพสต์ภาพเห็นหน้าค่าตาแม่ค้า
แม่ค้าชัดเจนเลยเนี่ย สุดท้ายนะคะเราก็ไปตามเรื่องนี้ให้เราส่ง
คุณศักดิ์สิทธิบุญรัฐนักข่าวของเราลงพื้นที่ไป
ไปคุยกับแม่ค้าคนนี้เลยค่ะนางสาวดวงแขทวี
ไปถึงยังเปิดร้านขายอาหารตามสั่งส้มตำยำตามปกตินะคะ
ลูกค้าก็ยังไปอุดหนุนเต็มร้านนะครับแม่ค้าคนนี้บอกว่า
ตอนนี้เครียดมากกินไม่ได้นอนไม่หลับมาสองวันแล้ว
มีแต่คนไปด่าในโลกออนไลน์แบบเสียหายทั้งที่ไม่รู้ต้นสายปลายเหตุว่าเป็นยังไง
ที่จริงแล้วเรื่องที่มีการโพสต์เป็นเรื่องโกหกทั้งหมดอืม
แม่ค้าบอกแบบนี้ค่ะยืนยันว่าตัวเองไม่ได้กลาง
ไม่ได้ใหญ่โตในบางแสนเป็นเพียงแค่แม่ค้าคนนึงทำมาหากินอยู่สิบกว่าปีแล้ว
ความจริงเป็นแบบนี้ แม่ค้าดวงแขเล่าว่าวันนั้นเป็นวันเสาร์ค่ะ
ลูกค้าเยอะ รถเยอะ มีลูกค้ากลุ่มหนึ่ง สิบสอง คนได้
เดินมาถามว่ามีโต๊ะว่างไหม ก็ตอบไปว่ามี ลูกค้าก็ถามอีกว่ามีที่จอดรถด้วยไหม
เอารถมาสองคัน แต่แม่ค้าก็บอกว่าที่ร้านเหลือที่จอดที่เดียว
ก็เลยบอกลูกค้าไป แต่ลูกค้ากลับไม่พอใจ
เลยบอกว่าจอดได้อีกหนึ่งคันอีกคันให้ไปฝากรถกับฝั่งตรงข้าม
แต่เขาจะคิดเงินนะเพราะเป็นพื้นที่ส่วนบุคคล
ลูกค้าก็ยิ่งไม่พอใจแล้วก็เดินจากไป
จู่มีหนึ่งในลูกค้ากลุ่มนี้ค่ะเดินย้อนกลับมา
ถ่ายรูปถ่ายคลิปมารู้อีกทีอ้าว
มีการไปโพสต์ในโลกออนไลน์ตัวเองกลายเป็นจำเลยสังคมไปแล้ว
พี่ให้น้องเขาคิดว่าเขาจะเอายังไงว่าเขาจะจอดหรือไม่จอดอย่างนี้
เพราะของพี่บอกแล้วว่าเหลือที่เดียวพี่กลับมาเขาบอก
ไม่นั่งแล้วที่นั่งก็ไม่มีที่จอดก็ไม่มี
พี่ก็บอกว่าเนี่ยน้องคะที่นั่งพี่มีนะคะพี่บอกน้องแล้ว
แล้วที่จอดพี่ก็บอกแล้วว่าพี่เหลือช่องเดียวอีกคันนึงให้เอาเข้าไปฝากข้างใน
พี่พูดแค่นี้แต่เขาไปโพสต์ว่าพี่เยอะเลยพี่ก็งง
สิบสองคนเยอะกว่านั้นไหมเด็กด้วยเขาเดินมากันเป็นฝูงอะ
เด็กเขาเดินตามตามกันมาเออเดินตามกันมาพี่ก็ไม่รู้ไง
จอดรถที่จอดรถนี่คือเราเก็บตังค์อะไรไหม
ไม่ได้เก็บค่ะตรงหน้าร้านพี่พี่จะบอกว่าตรงเนี้ยของพี่อะ
เหลือว่างช่องเดียวแต่คือที่พี่ให้เอาไปฝากอะ
เขาอาจจะเก็บเงินเพราะเป็นที่ส่วนบุคคลของเขา เขาเดินหายไป
พี่คิดว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องเพราะไม่ได้ทะเลาะกัน
เขาเดินหายไปประมาณไปหาที่นั่งประมาณยี่สิบนาที
มีผู้ชายใส่เสื้อสีฟ้ากางเกงสีดำเดินมาถ่ายคลิปพี่อ่า
ถ่ายรูปพี่ก็นึกว่าพี่ยืนรับลูกค้า
พี่นึกว่าเขาจะถ่ายวิวพี่ก็เบี่ยงหลบให้อย่างนี้
เพื่อพี่เขาจะได้ถ่ายวิวหรือถ่ายลูกหลานเขาอะไรในทะเล
พี่ก็ไม่คิดพี่ก็รับออเดอร์เสร็จพี่เอามาเนี่ย
ตรงที่เห็นเลยภาพพี่กำลังก้มเขียนรับออเดอร์
กำลังอ่านอยู่ว่าให้ทำแล้วเขามาถ่ายตรงนี้อีก
มันเสียใจนะคะ
ถ้าถามเราอะเราเครียดคือมันมันไม่ใช่ความจริงที่น้องเขา
เอาไปพูดเลยสักอย่างหนึ่งมันตรงเนี้ย อืมครับแม่ค้าคนนี้ก็
บอกว่าตอนนี้เจ้าของโพสต์ปิดเฟซบุ๊กหนีไปแล้วอะค่ะ
ก็อยากจะให้คนโพสต์ขอโทษกับเรื่องที่เกิดขึ้นเพราะว่าตัวเองเสียหาย
พ่อค้าแม่ค้าบางแสนเสียหายกันไปหมดภาพลักษณ์หาดบางแสนก็เสียหายไปด้วย
อยากจะให้ออกมาขอโทษนะคะยืนยันว่าไม่คิดจะดำเนินคดีอะไร
แล้วก็ฝากถึงคนที่เข้าไปแสดงความคิดเห็นแล้วก็ไปแชร์เรื่องนี้ด้วย
ก็บอกว่าอยากจะให้ดูก่อนว่าเรื่องที่แชร์เรื่องที่มาแสดงความคิดเห็นกันเนี่ย
มันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า อืม ก็บางแสนช่วงนี้คนไปเที่ยวเยอะฮะ
เป็นช่วงน้ำทะเลกำลังสวยปลายฝนต้นหนาวอย่างนี้
กินพื้นที่ไปถึงบ้านอำเภอสัตหีบอะเพราะว่าไอ้พวกอ่า
สกปรกทั้งลงทั้งหลายพวกเนี้ยคือการซัดของคลื่นเนี่ย
จะซัดเข้าไปด้านในไม่ได้ซัดออกมาข้างนอก
ก็เลยไม่สกปรกนะฮะแม่ของแม่ค้าคนนี้เนี่ย
บอกว่าสงสารลูกสาวมากอยู่ดีก็ถูกโจมตีโดยไม่รู้อิโน่อีเหน่
มากเลยเมื่อเช้าก็มีคนมาเดินเดินผ่านมอง
เมื่อเช้าก็มีคนมาเดินเดินเดินผ่านมองคือเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องร้ายแรง
ทำไมต้องฆ่ากันด้วยอะ งงไหมฮะแม่ค้าบางแสนงงอะ
ไม่เคยค่ะ ไม่เคยเลยแม่ก็ห่วงลูกไงคะ
ตามความรู้สึกของคนเป็นแม่ใช่ไหมคะห่วงลูกสาวมาก
เมื่อเช้ามีคนมาเดินเดินมองเอ๊ะเราก็งงเอ๊ะคุณมาเดินมองอะไรเราเนี่ย
เขาลงในโพสต์มาเลยเขาบอกว่ามึงเอาไหมกูอยู่ตรงเนี้ยกูอยู่
หน้าร้านพอดีเลยเดี๋ยวกูจัดให้พูดอย่างเงี้ย โอ้โหคือ
ถ้าเจอคนมาอย่างนี้น่ากลัวนะ ใช่ค่ะบางทีคนจำได้ไง
เห็นภาพในเพจในเฟซบุ๊กอะไรอย่างนี้
แล้วบอกอยู่ตรงนี้แล้วเจอแล้วจะจัดเลยไหมโอ้ โหอย่างนี้ไม่ได้นะ เออ

แม่ค้าที่หาดบางแสนที่เปิดร้านอยู่ใกล้กันนะครับบอกว่า
ร้านของคุณดวงแขเนี่ยเขามีแต่ผู้หญิงทั้งหมดทุกคนก็นิสัยดีนะ
ตั้งใจทำมาหากินไม่ได้ก้าวร้าวหรือว่ากลางอย่างที่ถูกต่อว่า
บางทีก็ยังช่วยลูกค้า ดูแลลูกค้าให้กับร้านของเพื่อนด้วยนะ
เรื่องราวที่เกิดขึ้นน่าจะมาจากตัวของลูกค้าเองมากกว่า
ที่วันนั้นคงใจร้อนเพราะวันเกิดเหตุคนเยอะรถไม่มีที่จอด
ต้องไปฝากรถจุดอื่นแล้วก็เสียตังค์ซึ่งเรื่องเนี้ย
ความจริงแล้วมันเป็นเรื่องปกติของบริเวณชายหาดบางแสน
นิสัยเขาป้าก็พอจะรู้เพราะว่าอยู่ใกล้ชิดกัน
เขาก็เป็นคนต้อนรับแขกดี
มันวันนั้นมันเป็นวันเทศกาลที่จอดรถมันเหลืออยู่ที่เดียว
แล้วเขามาสองที่แล้วแขกเขาก็นั่งรอรับบริการอยู่
เขาก็มาบอกกับแขกที่จะจอดใหม่ว่าที่จอดมันมีที่เดียวนะ
ที่นั่งก็มีที่เดียวถ้ามีที่จอดรถจอดสองคันก็ที่ไม่พอ
แขกเขาก็เรียกเขาก็ไปรับแขกโต๊ะข้าง
แค่นั้นแหละเขาก็ทางนักท่องเที่ยวเขาก็ไม่พอใจ
เขาหาว่าไม่ต้อนรับเขาอะไรทำนองเนี้ย
ฟังฟังฟังหลานนะเพราะหลานมัน